นายรัชพรประสงค์ทรัพย์หัวหน้าแผนกสาธารณภัยฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิป่อเต็กตึงร่วมกับเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร
นายภัยรัฐจิตนภาการประธานเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนครคณะกรรมการและแม่บ้านเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร
ได้นำน้ำดื่มสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่อำเภอกุดบากจำนวนห้าร้อยชุด
ต่อจากนั้นคณะเดินทางไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูพานนำน้ำดื่มสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่อำเภอภูพานอีกห้าร้อยชุด
ทั้งนี้ทางมูลนิธิปอเต็กตึงเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ให้ความช่วยเหลือและให้การสงเคราะห์บรรเทาทุกข์บำรุงสุขแก่เพื่อนมนุษย์ทุกชนชั้นทุกศาสนาตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายตามแนวทางช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิตโดยให้การสงเคราะห์และช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดสกลนครมาเป็นระยะเวลาถึงกว่า